หลังจากที่มีราชกิจจานุเบกษาออกประกาศ
ย้ายผู้ว่าราชการเชียงรายไปพยาว
ย้ายผู้ว่าราชการพยาวมาเชียงรายนี้นะคะ

นายนรงศักดิ์โอสดธนากรนะคะ
ซึ่งก็ไปรับตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดพยาวค่ะ

พร้อมด้วยนางจินจนาโอสธนากร

เดินทางไปเข้าศักระสารหลักเมือง
อนุสวรีพ่อขุนงำเมืองพระเจ้าตนหลวง

แล้วก็เดินไปเดินทางไปที่สารกลางจังหวัดพยาว
ศักระสารพระภูมิประจำสารกลางจังหวัด
พระบรมราชานุสาวรีรัชกาลที่๕
เดินทางเข้าจวนผู้ว่าราชการจังหวัดพยาว
ก็มีข้าราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
หลังจากนี้นายนรงศักดิ์ก็จะเดินทางไปที่เชียงราย
เพื่อทำหน้าที่บัญชาการศูนย์อำนวยการ
ร่วมค้นหาผู้สูญหายในอุทยาน
วรรณอุทยานแห่งชาติถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนต่อไป
กว่าจะเสร็จสิ้นตามคำสั่งของกระทรวงมหาดไทย

บอกว่าจะทำให้จังหวัดพยาวไม่เป็นทางผ่าน
จะทำการส่งเสริมการท่องเที่ยวและด้านอื่นต่อไป
นี่ก็เป็นการพูดคุยกับพี่น้องชาวพยาวแล้วนะครับ
ส่วนทางด้านนายประจนปรัชกุลผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
พร้อมด้วยภริยาและหัวหน้าส่วนราชการต่าง
ก็เดินทางไปกราบไหว้อนุสาวรีพ่อขุนเมงรายมหาราช
มีชาวจังหวัดเชียงรายจำนวนมากมารอต้อนรับมอบดอกไม้เป็นขวัญกำลังใจนะคะ
ซึ่งท่านผู้ว่าประจนเองก็เป็นชาวแม่สายจังหวัดเชียงรายโดยกำเนิดด้วย
ผู้ว่าประจนเคยเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
ก่อนก่อนที่จะเดินทางไปเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดพยาว
แล้วก็ขึ้นเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดพยาว
แต่ตอนนี้กลับมารับตำแหน่งเป็นผู้ว่าเชียงรายอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ก็ตั้งใจจะมาพัฒนาบ้านเกิดอย่างเต็มที่
แล้วก็จะมีการประสานความช่วยเหลือทั้งสิบสามคน
ติดอยู่ในถ้ำหลวงออกมาด้วยเช่นเดียวกันค่ะ

ผมจะกลับมาทำทุกเรื่องที่ผมคิดไว้ และก็ต่อยอดที่ท่านผู้ว่า
รงศักดิ์ท่านทำอยู่นะครับให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อบ้านเกิดของผมครับ
มีโอกาสจะลงพื้นที่ถ้ำหลวงไหมครับ
ตอนนี้ท่านท่านผู้ว่าณรงค์ศักดิ์ได้รับมอบหมายให้ดูแลตรงนั้นนะครับของผมก็จะเป็นฝ่าย
คือของเรายังมีอีกหลายเรื่องที่ที่ที่ทำอยู่ก็จะช่วยกันนะครับ
ช่วยกันประสานงานทำกันให้เกิดความเรียบร้อยภาพรวมทั้งหมด
และยิ่งเป็นบ้านเกิดนี่ก็ต้อง โอ้เต็มที่สุดฝีมือ
ก็เต็มที่ทั้งคู่แล้วนะฮะก็ตอนนี้เท่ากับว่าภารกิจถ้ำหลวงเนี่ย
กลายเป็นว่ามีสองผู้ว่า ทำงานด้วยกัน
ก็มีผู้ว่าพยาวกับผู้ว่าเชียงรายมาร่วมมือกัน
เพราะว่าผู้ว่าพยาวก็ทำหน้าที่ในฐานะของผู้บัญชาการ
อำนวยการร่วมในการค้นหาผู้สูญหาย
ในวรรณอุทยานถ้ำหลวงนั่นเองนะครับ